ดูนาทีชีวิตของสองสามีภรรยาคู่หนึ่งที่ชุมพรนะคะ
คืนวันเสาร์เข้านอนอยู่ดีดีหลับกำลังสบายเลยค่ะตีหนึ่ง
อยู่บ้านพังลงมาใส่เขาทั้งหลังเลยนะคะ
เพราะว่าน้ำในคลองเนี่ยมันกัดซะแล้วบ้านจมหายไปเลยค่ะ
โอ้โห เขาปลูกบ้านอยู่ คลองใช่ไหม เคราะห์ดีนะ รอด
ใช่แต่ว่าจริงแล้วเนี่ยตอนแรกเขาไม่ได้ปลูกอยู่ริมแต่น้ำมันซ้อเข้ามาเรื่อย
เรื่อยๆเรื่อยในแต่ละปีที่มันผ่านไปค่ะ บ้านหลังนี้อยู่ที่บริเวณคลองสวีหนุ่มนะคะ
อยู่ในตำบลวิสัยใต้อำเภอสวีจังหวัดชุมพรสองสามีภรรยาที่ว่าก็คือ

ห้าสิบปีค่ะ พอเกิดเรื่องในฝ่ายปกครอง
เก็บเศษซากจากบ้านที่พังออกมานะคะ
อุทัยซึ่งเป็นเจ้าของบ้านเล่าให้ฟังว่าบ้านหลังนี้สร้างมา
เกือบยี่สิบปีแล้วค่ะตอนนั้นก็คือปลูกอยู่บนพื้นดินทั้งหลังเลยนะ
แต่หลายปีที่ผ่านมาเรื่อยน้ำในคลองมันก็ซ้อพื้นดินเข้ามาเรื่อย
จนเหลือแค่สองเมตรอะค่ะ ครับ ประกอบกับสัปดาห์ก่อนหน้านี้ฝนตกหนัก
ในคลองก็เอ่อล้นดินโครนริมตลิ่งก็เริ่มซุด
ก่อนเกิดเหตุค่ำวันเสาร์เข้านอนพร้อมกับภรรยาในบ้าน
ตีหนึ่งโอ้โหตกใจสุดชีวิตเลยเพราะว่าอยู่อยู่บ้านเนี่ย
พังคลืนลงมาอย่างรวดเร็วนะคะตัวเขากับภรรยาถูกหลังคาทับด้วยนะ
แต่ก็ตะเกียกตะกายเอาชีวิตรอดออกมาได้
ภรรยาเนี่ยได้รับบาดเจ็บบริเวณขาข้างขวาถูกเศษไม้ครูดก็เจ็บเล็กน้อยค่ะ
แต่ทรัพย์สินในบ้านจมหายไปหมดเลยคือบ้านทั้งหลังจมลงไปในคลอง
รวมถึงเรือหางยาวหนึ่งลำเครื่องมือทำมาหากินมูลค่าเกือบสองแสนบาท
เหลือแต่ห้องน้ำเอาไว้แบบนี้ มันไปหมดทุกอย่างเลยค่ะ
ความเสียหายรวมทั้งหมดมูลค่าอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก แสนบาทนะคะ
ตอนนี้เดือดร้อนมากไม่มีที่อยู่อาศัย
ไม่รู้จะทำอะไรกินด้วยอุปกรณ์หายเกลี้ยงไปหมดแล้ว
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าจะดำเนินการให้การช่วยเหลือเรื่องนี้ต่อไปนะคะ